ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme

ข่าวใส่ไข่สดใหม่
ให้เยอะ นะครับ

ก็ไม่ให้ฉันนั่งเล่นขับเขาถึงตี๓ตี๔

ตีสอง แต่คุณก็ไปเล่นต่ออีกไงห้องอื่น

เล่นกันแบบบ้าบ้าคั่งกันเกินแล้ว อันนั้นคือโทษ
คุณคุณอย่าบอกว่าเล่นทุกคนเล่นไม่ใช่มีคุณคนเดียวบ้าคลั่ง

รถเมย์เข้าบ้างแอบไปฟังบ้างปะปาย
ก๊อบแก๊บง้อมแง้มแล้วแต่เรื่องอะไรอย่างนี้

พี่น้องคู่กันอะ เออพี่อาร์ตใช่เขาอยู่ในกรุ๊ปเดียวกันนี่เนาะ ไม่คนละกรุ๊ปวันดีคืนดีนางก็แยกกันพี่น้อง

วันนี้อัปเดตกับการคุมตัวทำแผนตำรวจปืนดุ
ที่ไปยิงพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม

สามารถไปบริจาคเลือดกรุ๊ปบีได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะฮะ
ซึ่งเป็นคนที่ถูกยิงมาจากน้ำมือของสิบตำรวจโทท่านนี้นะครับ
ตอนนี้เขาต้องการเลือดอยู่นะฮะเขาประกาศรับบริจาคอยู่
ยังไงใครอยู่กรุ๊ปบีกรุ๊ปบีไป
ได้เลยนะครับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับที่น่าสงสาร
ก็คือว่า ผู้ชายคนนี้คืออรุณเนี่ยนะครับเขามีลูกสองคน
คุณพระดำรถเมย์ คนโตเนี่ยอายุมาสักเจ็ดขวบคนเล็กเนี่ย
ประมาณสักเออคนโตเนี่ยประมาณ สี่ขวบเป็นผู้หญิงคนโต
คนเล็กสี่เดือน คนเล็กสี่เดือนคนโตสี่ขวบ โอ้ตาย
แล้วที่สำคัญนะฮะคุณอรุณเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้าน
ก็ขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ใช่แล้วที่สำคัญคือมาขายได้แค่สามวัน
โถ คือมาขายแทนแม่ยายคือแม่ยายน่ะเจ็บตาแล้วคุณอรุณ
ขี่มอเตอร์ไซค์วินอยู่แถวนั้น เออปรากฏว่าพอแม่ยายไม่สบาย ค่ะ
เขาก็เลยมาขายแทนสามวันแต่แม่ของตัวคุณอรุณเองเนี่ย
เป็นมะเร็งนะฮะ เรียกว่าระยะที่รุนแรงทีเดียว
แล้วคุณอรุณเนี่ยก็เป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เก็บเงินแล้วก็ไปรักษาแม่
แล้วก็ส่งให้ลูกเรียนหนังสือนะฮะแล้วก็ให้เมียตัวเอง
ซึ่งแบบเขาเป็นเสาหลักอะวันนี้อยู่ดีไอ้ตำรวจบ้าคนนี้ไปยิง
ยิงเขาทำไมก่อนแล้วแค่จะเอาถ้วยก๋วยเตี๋ยว
ตอนแรกนึกว่าแบบว่าจะไปห้ามไปเพิ่มไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลย
เอาถ้วยถ้วยโฟมไปทิ้ง ไปทิ้ง
แล้วก็ยิงเนี่ยนะฮะแล้ววันนี้ผมได้คุยกับภรรยาของทางคุณอรุณ
ภรรยาเขาบอกเลยบอกว่าตอนนี้เขาต้องการคลิปวิดีโอเสียงของชายคนนี้
ของของของสิบตำรวจโทคนนี้ที่ไปตบหน้าสามีเขาแล้วก็ประกาศศักดาว่า
มึงโชคดีแค่ไหนที่วันนี้ กูอารมณ์ ดี กูอารมณ์ดี
ไม่งั้นมึงตายไปแล้วแล้วก็ตบหน้าแล้วก็จิกตัวแล้วก็
แล้วช่วยเขาได้ไหมเธอเขามีบัญชีช่วยไหม คืออันนี้ต้องรอดูอยู่นะฮะ
แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยนะครับ น่าช่วย
มันมันมันเป็นเรื่องที่ต้องโอ้โหหลายภาคส่วนทีเดียวตำรวจนายนี้แน่นอนครับว่า
ล่าสุดก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดเกิดเหตุนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามบอกว่าจะพูดอะไรไหม
ปรากฏว่าคนคนนี้เนี่ยตอบเราเลยบอกว่า ก็อยากจะขอโทษครับ
แต่น้ำเสียงเนี่ยภรรยาเขาพูดกับผมเลยบอกว่า
ฟังแล้วมันไม่ได้ขอโทษด้วยใจ

มีไหมมีเสียงไหม คือแบบ

ตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์มีไหม?

ยังไงก็คือเอาเรื่องจนถึงที่สุด

เคยไปก่อเหตุมาแล้วด้วยก่อนหน้านี้

เนี่ยนะฮะ แล้วตอนที่ถูกจับ

ตอนนั้นนะนะตอนที่ถูกจับตอนตอนที่เมาเมา

เป็นเรื่องของการอ้างไม่ได้ เพราะ
ครั้งแรกที่มีปัญหากับทางฝรั่ง

แล้วก่อเหตุยิงเนี่ยเราก็ไม่รู้สาเหตุที่

คือมันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง

กูนี่แน่เห็นอะไรเดินผ่านมา

ไอ้ตรงนั้นเนี่ยคือประสงค์เนี่ยคือ
คือหวังผลเลยนะหลังจากนั้นเนี่ย
พอเดินไปแล้วไปเจาะยิงเขาเนี่ย

เพราะต้องการให้เขาตายแต่เขาไม่ตายนี่คือพยายามฆ่า
คุกนะฮะตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปนะ
น่าจะยาวไปทั้งชีวิตเลยก็จะดีกว่านะจริง

แล้วตอนนี้เมียเขาแม่เขาลูกเขาอยู่ลำบากมากนะ

อย่าลืมนะครับว่าใครที่อยู่ที่ภูเก็ต
คุณสามารถไปบริจาคให้ได้เลยนะครับ
ที่โรงพยาบาลวัชิระที่ภูเก็ต
เนี่ยฮะคือตอนนี้เนี่ยเขาก็ รู้สึกตัว
แต่ว่าไม่สามารถตอบโต้อะไรได้นะครับ

คือกลัวจะเสียชีวิตกับกลัวจะพิการ

ก็เป็นประเด็น ที่ โอ้โห เราช่วย เขาได้ยังไง เพราะว่า

แล้วต้องเลี้ยงลูกเด็กน้อยสี่ขวบคนโต

แล้วปรากฏว่ามีข่าวออกมานะอันนี้บอกไปเลยนะ
มีข่าวมาบอกว่าทางญาติของคนที่ยิง
เข้าไปเยี่ยมภรรยาไปเยี่ยมคนเจ็บเนี่ย

อันนี้ผมได้คุยกับภรรยาเขาเขายืนยันมาชัดเจนวันนี้

เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องไปดูอีกทีนึงนะครับ
แต่ว่าตัวสิบตำรวจโทนายนี้เนี่ยนะครับ
เขาเป็นคนชอบเล่นปืนและเป็นคนที่ยิงปืนแม่น

จะมีการลงภาพปืนอยู่ตลอดเวลา นะครับ
รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมี
ทนายเกิดผลเนี่ยน่าจะรับทำคดีนี้ด้วย
แล้วก็อาจจะไประงับเรื่องของการประกันตัว

ขอให้อาการคุณอรุณดีขึ้นเรื่อยเนอะ

สงสาร ลูกอะลูกผู้หญิงอะ แล้วก็คนเล็กสี่เดือนอะ อืม ใช่ใช่
ไปทำเขาได้ยังไงไปยิงได้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

ที่สำคัญที่สุด เรื่องนี้ เรื่องนี้เนี่ยนะ ตำรวจนายเนี้ย แบบเดือดอะ เนาะ ซึมเลยอะ
ในเวลาที่ตัวเองไม่ได้ ไม่ ปฏิบัติ หน้าที่ด้วยไม่ ได้ปฏิบัติหน้าที่
นะฮะแล้วที่สำคัญไปตอนตีห้าแล้วผับตรงนั้นเปิดถึงตีห้า
แม่ไม่สบายเจ็บตาออกมาขายก๋วยเตี๋ยวแทนสามวัน
ดวงจะเรียกว่ายังไงวะเนี่ย แม่ยายเจ็บตา เนี่ยครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
ใครก็ตามแต่ที่ตอนนี้ ไม่ได้ไปห้าม ไม่ได้ไปห้ามเขาไม่ได้ไปห้าม สรุปไม่ได้ไปห้ามใช่ไหม คือซวยอะ คือซวยอะคำว่าซวยอย่างเดียวอะ ไม่น่าเดินออกมาทิ้งเลย เขาไม่ได้ไปห้ามเพราะว่า ภรรยาไปสอบถามทั้งหมดแล้ว

บอกไม่ได้มีการห้ามไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
นี่มันต้องได้รับโทษแบบหนักจริงไม่งั้นแบบคนเราก็กินเหล้าเมาแล้วจะทำอะไรก็ได้
ชีวิตแบบนี้มันไม่ได้ชีวิตคนอื่น
ฮะ อะจะฟังเสียงใช่ไหมอะลองฟังเสียงดูนะฮะเสียงมาครับ
เนี่ยครับแค่นี้ คือวันนี้ผมก็ฟังพร้อมๆกับภรรยาเขาภรรยาเขาบอกว่า มันดูแล้ว ไม่ได้มีความสำนึกเลย ฟังแล้ว

เออ แล้วภรรยาเนี่ย ขออนุญาตไปเจอหน้าคนที่ยิงสามีเขา ที่สภไปนั่งรออยู่สองสามชั่วโมง เขาไม่ยอมเจอ
เขาให้ตำรวจที่สพมาบอกว่าไม่เจอ
ขอไม่เจอ ไม่คิดที่จะแบบขอโทษกราบไหว้อะไรไม่เอา อืม
เลือดไหลไม่หยุดตอนนี้ที่ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
ถูกต้องไหม ขอให้รอดเถอะนะยังอยากไปไปขนาดนั้นเลย คือวันนี้คือ
ถ้าสมมุติปอดทะลุหรืออะไรถ้ามุติจริงโอกาสมันก็ห้าสิบห้าสิบถูกต้องไหมล่ะ
แต่ปัญหาตอนนี้คือกระดูกสันหลังแตกแล้วก็เรื่องของ เรื่องของ ภาวะไตเนี่ยเดี๋ยวจะต้องตามมาแน่
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็กำลังประเมินสถานการณ์อยู่
ถ้าเกิดว่ามีการฟอกไตเนี่ยต้องฟอกยี่สิบสี่ชั่วโมงค่าใช้จ่ายก็ต่อครั้งก็สองหมื่นห้า อืม เยอะมาก

เขาก็แบบไหนเงินจะเลี้ยงแม่อีกแม่ก็ไม่สบายโอ้ย

ใช่ เป็นกำลังใจให้นะครับก็ยังไง เดี๋ยว ถ้าเกิด ต้องมีการช่วยเหลือหรืออะไรไงกันใช่จริง เอา แบบว่าบท ลงโทษนะ
ต้องช่วยเธออย่างนี้ต้องช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนึงนะครับในในในขอดูระยะเวลาอีกนิดนึงว่ามันจะมีอะไรยังไง
แล้วจะมีส่วนไหนเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าจริงแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เรื่องนี้คืออาจจะไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหตุที่เขาไปปฏิบัติหน้าที่
ถ้าเกิดว่าเขาไปบัดหน้าที่เนี่ยแล้วไปทำแบบนี้อาจจะมี
อาจจะยิงไปยิงคนร้ายแล้วบังเอิญไปโดนคนอื่นอะไรอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาต้องมาดูแลเยียวยาทั้งหมด
แต่อันนี้มันเหมือนกับเป็นเหตุส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวทางนั้น ค่ะ
แต่วันนี้ที่คุยกับทางผู้การภาคแปดท่านก็บอกว่าผู้การจังหวัดท่านก็บอกว่า
เรื่องนี้ทางผู้การภาคแปดและผู้การจังหวัดเองเนี่ย จะช่วยจะเยียวยาตรงนี้ให้
ต้องเยียวยานั่นแหละเอาจริงก็ต้องเยียวยานั่นแหละเขาจะเอาเงินที่ไหนมารักษา

ท่านผู้ชมครับแน่นอนเมื่อวานเราติดตามเกี่ยวกับสามรัฐมนตรี
วันนี้คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
เมื่อไม่ได้รับการประกันตัวสิ่งหนึ่งก็คือสมาชิกภาพของสสก็ต้องหมดลงนะครับขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าจะดำเนินการยังไงต่อไป
ส่วนเรื่องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำหนังสือมาถึงสภา
เพื่อเชิญนางสาวปารีนาไกรคุบนะครับสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ย

แต่เนื่องจากใกล้ปิดสมัยประชุมแล้วจึงบรรจุเข้าสู่ที่ประชุมไม่ทัน
แต่ตามหลักการแล้วเมื่อปิดสมัยประชุมสอสอเนี่ย

หมายถึงว่าตอนนี้เขาเป็นสอสออยู่เขาก็มีความสอสอในการคุ้มครองเขาอยู่
แต่เดี๋ยวเนี่ยสภากำลังจะปิดแล้วฮะเดี๋ยวสภาจะปิดสักอาทิตย์หน้า
สภาคงจะปิดกันแล้วล่ะสภาปิดปุ๊บ
ปารีนาไกรคุบจะไม่มีเอกสิทธิ์สอสอคุ้มครองแล้ว
เพราะฉะนั้นปรินาก็จะโดนไปเรียกสอบปากคำได้

ตำรวจเนี่ยก็สามารถสอบสวนได้โดยไม่ต้องขอสภาแล้วล่ะ
เพราะตอนนี้เขายังประชุมสภากันอยู่นะครับ
เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐมนูลถ้าสมมุติใครดูติดตามการประชุมรัฐสภา
นอกจากนี้คุณชวนหลีกภัยครับก็กล่าวถึงว่าการประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ย
เพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าขนาดนี้มันยืดเยอะมากเลย
สิ่งหนึ่งที่แบบว่าเราได้ยินทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาล

ฝ่ายรัฐบาลก็บอกโอเคละเรากำลังจะแก้ไขรัฐธรรมนูลกันเนี่ย
คุณชวนบอกเลยว่าขนาดนี้มันยืดเยอะมาก
สมาชิกอภิปรายหลักการมากกว่าแปรยติ
วันนี้จึงขอให้การอภิปรายอยู่ในกรอบแล้วก็หากพิจารณา

ฉันสัญญากับเธอว่า
กุมภาเนี่ยเราก็จะมีการประชุมกันร่วมได้หรือเปล่า

ขณะเดียวกันวันนี้คนที่นักข่าวอยากจะสัมภาษณ์มากที่สุด
ก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็กล่าวถึงกรณีที่สอสอภูมิใจไทยเนี่ย

ขอเลื่อนร่างพรบตำรวจแห่งชาติแล้วก็พรบส่งเสริมการใช้ประโยชน์
ผลงานวิจัยนวัตกรรมมาพิจารณาก่อนร่างแก้ไขรัฐมนุนวาระสองเนี่ย
ว่าเป็นเรื่องของเขา ตนจะไปรู้ได้ยังไง

ตนจะไปรู้ได้ยังไงนะก็เรื่องของเขาตนจะไปรู้ได้ยังไง
ส่วนเรื่องการเสนอชื่อบุคคลที่เข้ามาตำแหน่งแน่นอนว่ารัฐมนตรีสามตำแหน่งนะครับ
รัฐมนตรีช่วยคมนาคมซึ่งถ้าสมมุติเราดูรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเนี่ย
เป็นของโคต้าของพักประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็ยังมีของรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐอีกสองข้างคือ
คุณบีพุทธิพงศ์กับคุณ อีกท่านหนึ่งรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ

ปรากฏว่าวันนี้สามคนเนี่ยเขาก็ถามว่าอ้าวใครอะจะต้องมาเป็นรัฐมนตรีแทนสามท่านนี้
นะฮะซึ่งก็บอกไม่ต้องห่วงท่านประวิตรบอกไม่ต้องห่วงเพราะเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ต้องจัดการ
เมื่อถามว่ากลุ่มสามรัฐมนตรีเนี่ยช่วยมีโอกาสขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการหรือเปล่า
รองนายกว่าก็ต้องไปถามนายกเอง ตนจะไปเสนอใครได้ยังไง เออนั่นไง เออ
ยืนยันว่าโคต้าพักร่วมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามที่คุยกันตั้งแต่ตัดจัดตั้งรัฐบาลนั่นแหละ
แต่ส่วนใหญ่เป็นของพักพลังประชารัฐอีกสองเนี่ยนะครับ

กับอีกแก่นำกปปศเนี่ย

ปรากฏณตอนนี้นะครับก็จะต้องลุ้นสารอุทธรณ์วันละ
จะให้ประกันตัวหรือเปล่าซึ่งทนายเขายื่นหลักทรัพย์ไปแล้ว
แสนบาทนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าตั้งแต่เช้าเลยครับ
เมื่อสิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีเนี่ยศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเนี่ย

ทนายความจำเลยเดินทางมายัง ศาลอาญาเนี่ย
เพื่อติดตามรอฟังคำสั่งประกันของสารอุทธรณ์
ในกรณีแก่นำกปปสแปดคนเนี่ยนะครับ
อย่างที่เราบอกก็มีคุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับ
นายอิสระสมชัยหรือพุทธอิสระนะครับพระพุทธอิสระ
แล้วก็นายถาวรเสมเนียมนายนัทพลทีพสุวรรณนายสุวิทย์นะครับ
นายสุวิทย์เนี่ยหรืออดีตพุทธอิสระก็อยู่นั้นด้วย
จำเลยที่สิบหกแล้วก็มีอีกหลายหลายคนเนี่ย
ทุกคนยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์หกแสนบาท
แต่สารอาญาเนี่ยส่งคำร้องให้สารอุทธรณ
เพื่อพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่านะครับซึ่งณตอนนี้เมื่อถามว่าเรื่องประกันตัวทั้งแปดท่านเนี่ย
สารนัดฟังคำสั่งสารอุทธรณ์หรือยังเขาบอกว่าตอนนี้ศาลยังไม่ได้นัดฟังคำสั่งเลย
ก็แสดงว่าก็ยังไม่มีการพิจารณาอะไรกันทั้งสิ้นนะครับซึ่งสารพิจารณาวันนี้หรือวันไหน
เราก็ไม่อาจก้าวล่วงดุลพินิจของของท่านได้แต่เป็นภาระหน้าที่ของทีมทนายความที่จำเป็นจะต้องติดตามความคืบหน้า
ณเบื้องต้นก็คือยังไม่มีการประกันตัวนะฮะยังไม่มีการประกันตัวทั้งหมดเลยนะครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเองนะคะก็มีการเปิดเผย
บอกว่าทางกรุงเทพเองจะมีการสาธิตฉีดวัคซีนป้องกันโควิด๑๙
ของสำนักการแพทย์กรุงเทพที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุ บางขุนเทียนนะคะ

เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์
ไปจนถึงการให้คำปรึกษาแนะนำแล้วก็ลงรายมือชื่อในใบแสดงความยินยอม

เพื่อให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน
เมื่อทางกรทมเองได้รับวัคซีนมาแล้วนะคะ
สำหรับโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร
ที่พร้อมจะให้บริการวัคซีนโควิด๑๙
ในระยะแรกก็จะประกอบไปด้วย
โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน
โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินันโทนะคะ
อุทิศแล้วก็โรงพยาบาลราชพิพัฒน์
ส่วนโรงพยาบาลสังกัดหน่วยงานอื่น
แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนที่มีความพร้อม
จะร่วมให้บริการวัคซีนโควิด๑๙

อันนี้มี๓ชื่อโรงพยาบาลในกรุงเทพก่อน

คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้มีมติให้ยกเลิกจุดตรวจ
จุดคัดกรองผู้เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดทุกจุดแล้ว

การควบคุมโควิดสิบเก้าของทางภาครัฐ
เพื่อให้ประชาชนนั้นใช้ชีวิตได้อย่างปกติขึ้น
ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงที่
จังหวัดเชียงใหม่ไม่พบผู้ป่วยเพิ่ม
ติดต่อกันเป็นเวลาสี่สิบสามวันแล้วนั่นเอง

ขนาดเขาเป็นจังหวัดแรกนะคุณแม่แต่วอร์มอัพคุณแม่

เขาก็จัดการควบคุมดีนะคุณแม่สี่สิบสามวันไม่มีแล้ว

การผ่อนคลายมาตรการความควบคุม

ก็ยังกำหนดให้ผู้ที่มาจากพื้นที่
ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวด

อันนี้ยังต้องรายงานตัวต่อพนักงานท้องถิ่นนะคะ
ติดตั้งแล้วก็ใช้แอปพลิเคชัน

กักตัวเองสิบสี่วันอันนี้ยังต้องทำอยู่นะคะ

หากพนักงานควบคุมโรคติดต่อร้องขอ
อันนี้ต้องทำนะคะอันนี้ยังห้ามไม่ได้

ไปได้แล้วเธอก็กลับบ้านเธอได้แล้ว
ไปได้แล้วนะแต่ก็คือไฟล์มันอาจจะยังไม่เยอะ

ไฟล์ทอะไฟล์ทบินอะมันหายไปประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละ

ก็เลยเต็มไงคนก็เลยเต็ม เพราะฉะนั้น

ฉันไม่มีปัญญาไปไหนแล้วฉันก็ต้องเอาเทปเก่ามาออนแอร์แล้วเถอะจริง

ตัดภาพเห็นน้อยเห็นน้องพลอยมากกว่านะ

ผมเพิ่งมีงานวันแรกเนี่ยผมไปถ่ายละครของแองจี้
ถ่ายละคร
เอาพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเปิดธุรกิจใหม่รับจ้างตักบาทได้บุญเหมือนกัน
จริงได้จริง เหรอไม่รู้เหมือนกัน สนับสนุนโดย บี ไนท์ สบู่ฟรุตคอลลาเจนเพื่อผิวหน้าและตัวดูดีมีออร่า

วันนี้เขาบอกว่ามี ข่าวใหญ่เป็นนักร้องและ
ซึ่งเขาก็บอกอุ้ยแรปนี่สี่ร้อยล้านสี่อะไรสี่สิบหรือสี่ร้อยล้านวิว

รู้ อ่ามะม้าโทรมาบอกวันนี้ไปอ่านข่าวเธออย่าลืมถามว่า
แฟนเก่าโทรหาแฟนคลับให้มาอยู่ด้วยออกค่าเดินทางให้ออกค่ารีสอร์ทให้
ใช่ไหมล่ะ คืออย่างนี้จากกรณีที่หญิงสาววัยสิบแปดปีนะครับเขานำเอาหลักฐาน ข้อความการแชท เฟซบุ๊ก เข้าไปแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนสภ.อืม เมืองขอนแก่นหลังจากที่ไปถูกนางสาวทิวลิปนะฮะอันนี้เป็นนามสมมุตินะฮะ
อายุสามสิบปีเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการครับเป็นธุระจัดหา
ให้ไปสนองความไคล้ให้กับแฟนหนุ่มที่เป็นนักร้องแรปเปอร์หนุ่มชื่อดัง
ภายในบ้านไม่ทราบเลขที่นะครับในพื้นที่ตำบลศรีราจังหวัดขอนแก่น
ล่าสุดนะฮะพันตรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ท่านก็เป็นผู้กับการอยู่ที่สพเมืองขอนแก่นเปิดเผยนะครับ
บอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยได้สอบปากคำผู้เสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ได้ทำการออกหมายเรียกนางสาวทิลิปมาสอบปากคำตามขั้นตอน
ซึ่งหากไม่มานะครับจะออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ถ้ายังไม่มาอีกเดี๋ยวออกหมายจับตามขั้นตอนนะครับ
ในฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปด
ผู้ใดเพื่อสนองความไข้ของผู้อื่นเป็นธุระจัดหาหรือพาไป
เพื่อการอนาจารย์ซึ่งชายหรือหญิงแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี
และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
ขณะที่ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อไปที่นางสาวทิวลิป
แล้วก็แรปเปอร์หนุ่มชื่อดังนะฮะตามเบอร์ที่ให้ไว้
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ที่มาที่ไปก็คืออย่างนี้
คือทางฝั่งของผู้หญิงวัยสิบแปดปีเนี่ยค่ะ
เธอก็ได้รับการติดต่อจากทิวริปนะฮะ

ให้มาเป็นคนดูแลศิลปินจัด หาอาหารให้กินหน่อยปรากฏว่าหลังจากนั้นเน่ะเธอก็รับปาก นะอ่าให้วันละพัน อืม ให้วันละพัน
เธอก็ไปปรากฏว่าพอไปวันแรกเนี่ยนะครับเธอว่าเธอบอกว่า ไม่ได้มีเรื่องของอาณาของอาหารอะไรเลย
แล้วก็มีสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็มีการ

ตัวผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนคือทิวลิปเนี่ยเลิกไปแล้ว อยากจะให้น้อง
มาดูแลแทน ผู้หญิงคนนี้เขาก็คิดว่าอ๋อทิวลิปคงเลิกจริง อืม
เขาก็เลยเขาก็ชอบเขาเป็นแฟนคลับอยู่แล้วเขาก็เลยเหมือนกับติดตาม
อยู่แล้วเขาก็เลยแบบอะ ก็เลยตำเลย จนกระทั่งสุดท้าย ก็เลยตำเลยอะ
เขาบอกเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยก็จะมีแต่
เรื่องของการที่จะมีเพศสัมพันธ์ตลอดเวลาแล้วก็เอ่อตัวของแฟนเนี่ย
ก็คือทิวลิปเนี่ย ก็อยู่ด้วย เขาก็เลย ก็เห็นด้วย ก็อยู่ด้วยนะ
รู้สึกเขารับไม่ได้เออแล้วเขาก็รู้ว่ามีคนอื่นที่เป็นแบบนี้
อีกเออเขาก็เลยมีการไปแจ้งคงแจ้งความ มีคนอื่นที่อยู่รอบรอบตรงนั้น
ก็มีคนอื่นอีก อ่านี่คืออีกมุมนึงนะแต่อีกมุมนึงเขาก็บอกว่า
ผู้หญิงสมยอมหรือเปล่า เออผู้หญิงสมยอมหรือเปล่า ก็ใช่ไง
ก็ไปหาเขาเองนะเธอก็นี่ไงคือคือคือเหมือนกับไปไปหาเขาอะ
แล้วก็เหมือนกับมีการแล้วไม่ใช่ครั้งแรกอะมันคือมันหลายครั้งแล้วอะ
ทำไมถึงไม่ออกมาตั้งแต่แรกหรืออะไรอย่างนี้
หรือมีอีกประเด็นนึงที่วันนี้เขาพูดกันเยอะผู้หญิงออกมาพูดว่าเขาบังคับให้กินยาคุม
ปรากฏว่านางอายุเพิ่งสิบแปดนางไม่เคยกินยาคุมนางบอกอย่างนี้
ไม่คือไม่เคยใส่ถุงยางอนามัย แล้วก็เหมือนกับมีเพศสัมพันธ์
แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็กลัวเรื่องโรคเพราะว่าทางฝั่งของทิวลิปเนี่ย
ก็เอายาเอายาคุมยี่สิบเอ็ดวันเลยรู้มาให้กินปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยไปรู้ว่ากินผิดวิธี
ก็เลยแบบว่าไม่รู้ก็ กลัว เออก็กลัวว่าว่าจะท้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาแล้วก็เหมือนกับไม่อยากยุ่งอีก กลัวเดี๋ยว ท้อง
ก็เลยออกมาแจ้งความ อ่าอันนี้คือมุมของทางนี้นะแต่มุมของทางฝั่งคนที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเหมือนกันจริงค่ะเอออันนี้คือยังไม่ได้ตัดสินใครอะไรยังไงนะ ยังไม่รู้ยังไง
ต้องต้องรอต้องรอทางฝั่งของแรปเปอร์เขาออกมาออกมาชี้แจงก่อน เพราะว่าวันนี้มันมีอีกอันหนึ่งก็บอกเฮ้ย
เป็นใต้ดินแต่ดัง ใต้ดินแต่ดัง เอาเป็นใต้ดินเหรอเธอ ขอนแก่นอะ อืม
ใช่ไหมมันเกิดที่จังหวัดขอนแก่นอะใครอะก็ลองหาดูสิ แต่แต่ล่าสุดเขาก็พุ่งประเด็นไปที่แรปเปอร์คนหนึ่งเขาก็ออกมาพูดใช่ไหม
ไม่ต้องไม่น่าหรอกเดี๋ยวเข้าไปดูทวิตเตอร์เดี๋ยวก็เห็นเอง แล้ว โอ้มีคนเขียนเร็วมากเลย
ก็คือมันก็มีพุ่งไปที่คนคนหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็ออกมาพูดอยู่แล้วแม่
แต่ผู้หญิงไปหาเขาเองข้ามจังหวัดไปหาเขาเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
มันก็มีแบบว่ามีมาสองแบบสองอันหรือเหมือนกัน
อีกคนนึงก็บอกเฮ้ยทำไมแบบว่าแฟนแฟนเป็นคนจัดแจงให้หมด
แฟนจริงที่เมื่อกี้พี่หนุ่มบอกทิวลิปเป็นคนจัดแจงให้หมดเลย
เป็นคนจัดแจงเป็นคนดิวทุกสิ่งทุกอย่างให้หมด
หนึ่งเขาบอกว่าจริงแล้วผู้หญิงเนี่ยสิบแปดก็อาจจะแบบ
มองได้ว่าเป็นผู้เยาว์หรืออะไรอย่างเงี้ยยังไงก็โดนอะ
ข้อหาที่เขาชี้แจงไว้เนี่ยเนี่ยนะฮะ
ก็คือฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด
พาไปเพื่อการอนาจารย์ซึ่งชายหรือหญิงแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท

ขึ้นเลยใช่ไหม หมายถึงว่าแรปเปอร์ขอนแก่นแค่นี้เลย
ตอนนี้มีธุรกิจเกิดใหม่ฮะ
เมื่อก่อนก็ใช่ไหมโอ้ตอนตื่นเช้าได้ตักบาททุกเช้าเลยนะ

รับจ้างตัดบาทตักบาทอุทิศส่วนกุศลมาให้คุณ
ไม่ต้องหรอกฉันจะทำให้เธอตลอดนั่นแหละหนุ่ม
ก่อนฉันกวดน้ำเธอเช้าที่เธอตื่นมาเธอเย็นไหมล่ะ

จะไม่ด่ากันเดี๋ยวก่อนทำนางซื้อโทรศัพท์ให้

เพราะว่าตื่นไปทำรายการมันก็ตักบาททุกเช้า

เพราะว่านอนนอนจะเช้าแล้วอะ ไม่เคยเห็นพระเลยว่ะ เขาบอกเขาบอกว่าเดี๋ยว
ไปดูในทวิตเตอร์นะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วส่งมาแล้ว ขึ้นเต็มเลยอะ เดี๋ยวหนูไปบอกแม่ก่อนนะ ขอบคุณน้องบีน้องบีแล้วก็ภาษา

อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร มันอ่านไม่ออกเราก็อ่านอีขืนเลยเหรอคะ

ขอโทษขอโทษเดี๋ยวเพลงดังออกมาก็ยุ่งเลย เขาลงหน้าอย่างนี้เลยเหรอ เขาลงเลยเขา เพลงอะไร
กันไง ทวิตเตอร์เขาลงหน้า เขาเป็นใต้ดิน เขาเป็นใต้ดิน เขาเคยมาสัมภาษณ์กับฉัน ก็เป็นแรปอะถูกต้องไหมล่ะ เฮ้ย แรปใต้ดินเขาก็จะรับงานแบบ
ก็ตามผับตามบะอะไรอย่างเงี้คุณแม่แล้วก็จะมีแบบย้ายที่คือเขาก็ดังแหละใน
สรุปยังไงนะคะเมื่อกี้ ตักบาตร คือเอาง่ายๆ เราไม่อยากจะตักบาตรจริงๆหรือไม่อยากทุกคนอยากตักบาตรหมดแหละ แต่ตื่นไม่ไหวตัวนี้ก็เป็นล่าสุดในโลกออนไลน์ก็มีเรื่องราวสุดพีคครับกับอาชีพใหม่คือวันนี้มีคนพูดถึงคือการรับตักบาตร คือรับจ้างตื่นแต่เช้ามาตักบาตรเนี่ย เฟซบุ๊กครับบุญ แต่ตื่นไม่ไหว เออใคร คิดเนี่ย
บังใบสังขพันธ์เนี่ยได้โพสต์ข้อความระบุว่าอยากตักบาทแต่ไม่ชอบตื่น
ตักบาทแต่อยู่ต่างประเทศอยากตักบาทแต่ตื่นไม่ไหวเพราะเมาค้าง
ตักบาทแต่ธุรกิจรัดตัวอยากตักบาทแต่แถวบ้านไม่มีวัด
ข้ออ้างของเรามันเยอะจังเลยเนาะอยากตักบาทแต่ยังอยากหลับตาอยู่อย่างนั้น
นะฮะทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธออยู่เรื่อยไปเพราะว่าความจริงไม่มีทาง
แต่ทำให้เรารักกันอ้าวนะฮะร้องได้ช่วยกันหน่อย เขาบอกว่า มาเป็นเพลงเลย
เพียงแค่วันนี้ลูกค้าโอนเงินมานะฮะแจ้งชื่อนามสกุลเรามีทีมงานทำให้ทุกอย่าง
ทั้งรูปถ่ายแล้วก็วีดีโอรายงานผลนะฮะเห็นทุกสิ่งเหมือนเป็นตักด้วยตัวเองเนี่ย
เหลือแต่ตื่นมากรวดน้ำถ้าตื่นเองได้นะไปตักเองอะดีที่สุด
แต่ถ้าไม่สะดวกตื่นทักมาครับเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทได้อะไรบ้าง
อาหารหนึ่งอย่างอาหารก็จะมีข้าวสวยแน่นอนก็จะมีขนมนะฮะแล้วก็มีน้ำ
ถ้าเพิ่มดอกไม้ด้วยก็ถ้าสมมุติบางคนบอกต้องมีดอกไม้ด้วยก็เก้าบาทนะ
เป็นชุดละหนึ่งร้อยแปดบาทนะไม่มีขั้นต่ำ
หนึ่งชุดก็รับแพ็คเกจสามวันห้าวันสิบวันบางคนบอกจะต้องใส่บาทสามวันห้าวันสิบวันใช่ไหมล่ะ
เขารับแพ็คเกจได้เลยคุณจะใส่กี่วันก็ได้นะฮะ
คุณเชื่อป่ะเยอะเลย มี คนจ้างเต็มเลยมีคนไปจ้างเห รอ
แล้วเวลาเราอธิษฐานเราทำไงอะพอเราจ่ายเงินเราก็อธิษฐานเลย
ตั้งจิต ตั้งจิต ต้องตัดจ่ายเงิน เราก็อธิษฐานว่า
เหมือนกับเราเหมือนกับเราโอนบริจาคเงินไปอย่างนี้
อย่างผมอย่างเงี้ผมโอนไปให้ใครอย่างเงี้ผมก็จะแบบว่าเออตั้งเจ็ด
ขอก็ขออุทิศบุญ แต่ต้องทำอย่างนั้น คุณจิตใจดีมีเนาะ
ต้องทำอย่างนี้อุทิศส่วนบุญสุขุศลแล้วก็เอ่ยชื่อเขา
ให้ใครหรือถ้าไม่มีที่ไม่มีชื่อก็เอ่ยชื่อถึงสถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่อันนี้ก็ใช้วิธีการนั้น ต้องทำต้องเอ่ยนะ ฉันกวดน้ำฉันเชื่อกวดน้ำ
ถูกตามหลักเลยนะคะ เขามีวีดีโอ ใช่ใช่ต้องทำอย่างนั้นนะ
จ้างเขาไปอันนี้นะครับชื่อคุณลูกเมย์คนึงนิด
กับคุณบอลแฟนฝากมาเก้าวันสิบวันนะเสร็จแล้ววีดีโอพักก็จะมา
ยะท้าก็เสร็จแล้ว ก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนิดนึง ส่งมาให้เรา ก็รับ
ตัวคุณจริงจริงใช่ไหม คุณชื่อมดดำใช่ไหมในเนี้ย ไม่ใช่ ใช่ใช่
ยังเหมือนหนูอะกดเล่นไม่เป็นยัง เข้าไปฟัง อ๋อไปฟัง พี่อ้อยแล้วมีพี่อ้อยพี่ชอตอยู่ด้วย
มีพี่อ้อยพี่ชอตอยู่ด้วยอาจจะไปฟังพี่ชอตนั่นแหละ เหรอแล้วก็มีพระวอนะ
ก็ไปฟังฉันก็แบบธรรมะไงใกล้วันพระใหญ่แล้ว
จิตใจจะได้แจ่มใสไหนจะต้องมาลบกับเธออีก
มีคนตักบาทให้ได้ใช่ไหมอะเอาจริงมีคำถามว่า
มันจะได้บุญไหมได้ได้มันได้นะโยมแต่ว่า
อานิสงส์เนี่ยมันไม่เท่ากับความตั้งใจที่เราจะทำเองหรอก อืม
ยังนอนอยู่มันจะได้บุญยังไง มันยังนอนมันยัง
มันยังนอนมันยังหลับอยู่เนี่ยมันมันจะได้บุญยังไงอะ
มันไม่เหมือนว่าเราได้ทำด้วยตัวเองหรอกมันได้จิตตอนที่มันทำด้วยตัวเอง
กับจิตที่มันมัน มันสั่งคนอื่นทำเนี่ยมันมันคนละอย่างกันนะโยม
แต่มาว่ามันคนละอย่างกัน แต่ถ้าเราได้ทำเองด้วยความตั้งใจด้วยตัวเองเนี่ย
แต่มาว่า อานิสงส์มัน มันมากกว่าเยอะกว่า อืม
เข้าใจได้ ถ้าเราตั้งใจออกไปอันนี้ส่งมันน่าจะมากกว่า ก็อันนี้เรื่องจริง
เวลาทำบุญตักบาทได้ด้วยตัวเองนี่มันดีจริงนะ
แต่ว่ารู้สึกพี่นวัดก็เคยทำนะอันอย่างนี้
เป็นเหมือนกับสังกฐานออนไลน์ของเขาอะ เออจริงจริงคือ อื มไม่ใช่แต่แบบว่า
เวลาถ้าสมมุติคนเราสมมุติอยากสะดอกเคาะอย่างเงี้ย
เขาบอกสะดอกเคาะอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องตักว่าบาทอะ มัน ใช่ไหม
ไปสะดอกเคาะเองเลยเหมือนกับก็ต้องทำเอง
ถามในทวิตเตอร์ทำไมแบบว่าเวลาคนตายจะต้องมาบอกให้เราตักบาทให้อย่างเงี้ย
ซึ่งเขาบอกเขาได้กินด้วยนะ แต่ผมอะตักบาทผมมาแผ่บุญให้คุณก่อนเลย
โอ้หนุ่มเวลาฉันกวดน้ำมันหน้าเธอมาคนแรกเลยเธอรู้
ไม่รู้คุณจะไปเมื่อไหร่ไงเผื่อคุณไปปุ๊บคุณจะได้แบบมีกินเลย
ฉันทำของฉันเผื่อไว้ตัวเองเยอะอยู่แล้วเธอทำให้เผื่อตัวเองด้วย
เพราะอย่าลืมเธออย่าลืมนะว่าจะไม่ตีกันแล้วนะ

หรือตุ๋ยเนี่ยหนึ่งดอกไม้จันทร์เธอประหยัดแล้ว

นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นฉันจะต้องเอองานฉัน
ถ้าสมมุติฉันตุ๋ยก็คงจะมีเยอะนึกออกป่ะ

ถ้าเธอตุยเธอประหยัดเยอะอาหารกล่องแขกเกิน

ทำบุญเยอะอยู่ เราต้องทำบุญ
จริงแต่เชื่อเวลาคุณสะดอกโค้งสะดอกเคาะอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าไปซื้อโรงศพไม่ใช่แบบว่าเอาเงินไปจ่ายจ่ายแล้วจบ พูดถึงสะดอก
ผมอยากพาคุณไปสะดอกเคราะห์ที่วัดหนึ่งผมเคยบอกคุณแต่คุณ
ไม่ค่อยสนใจ ไม่ไกล แล้วดีมากแล้วไม่เหมือนที่อื่นที่เคยทำด้วย มันไกลๆอะเธอ

ปิดกุฏิไปแล้วเธอ ปิดกุฏิไปแล้วค่ะ พระแก้วไปแล้วค่ะ ไม่บอกก็พระ วัดปิดเลย วัดปิด พระตรงไหน วันนั้นไม่วันนั้นพี่หนุ่มไม่ได้มาแล้วเรามี
การพูดกันถึงเรื่องของอำเภอเพ็ญที่อุดรตอนนั้นเนี่ยมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ที่แบบว่าไปถึงฉันนึกว่างานตุ๊กตาทองอะ ดาราเต็มวัดเลย
เนี้ยอะตอนคนนี้เมื่อก่อนก็นี่หนุ่มตอนเนี้ย
นี่หนุ่มนี่หนุ่มคนนี้หนุ่มก็ไม่สนใจนะพี่ก็เขียนไป
นางก็ไปแล้วใช่ไหมล่ะนางก็ไปไกลแล้วล่ะไม่ไม่มีโอกาส
พระเอกนะนี่พระเอกเลยนะดังเบอร์ต้นนะ
อยู่ดีไอ้เนี่ย ก็ กลับมาก็คือ เรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ยใครวะอ่านไม่ออก อ่านไม่ ออก อันเนี้ย
อันนี้คือหมายถึงชื่อละคร เออชื่อละคร

นางอะนางไปอยู่ที่วัดนี้สองสามเดือนเลยนะ

หลังจากนั้นปุ๊บแองจี้ไปไกล

อันนี้อันนี้ผู้ชาย อีกคนนึงใครรู้ไหม เนี่ย ใคร อืม อ๋อเออเออ
อันนี้ก็โคตรดังเลยไง หลัง อันนี้อีกช่องนึง

งานดาราเยอะมากโอ้โหเธองานโทรทัศน์ทองคำงานงานโทรทัศน์ทองคำ
พระเป็นคนที่นั่งพระเป็นคนที่นั่งสมาธิปกติเขาเรียกว่าเนี่ยเธอจริงเขา
เรียกว่าวัดอะไรรู้ไหม วัดอะไร อ่า อืม ไม่อันนี้อันนี้เขาน่าจะอุปถัมภ์กันอยู่มั้ง นี่ อ๋อเออ

นึกออกป่ะเขาเรียกว่าอย่างนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่ผู้ชายเขาทำบุญอยู่แล้วเขาปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
พี่ที่คุณแม่พูดตั้งแต่จากตั้งแต่ครั้งนั้นมา

ให้น้องคนนี้เขาไปไหมล่ะเผื่อเขา เออ ใครยายขวัญเหรอ น้องขวัญขวัญเอ้ยขวัญมา เดี๋ยวกลับมา น้องขวัญมาแล้ว ช่วงหน้าเดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวกลับมา เล่าให้ฟังค่ะ น้องขวัญมาแล้วยังไงคะ เขาบอกว่าจากกรณีสื่อดังเนี่ยออกมาข่าวเมาส์พระเอกนะฮะ
พระนางซุปตาเตรียมโบกมือลาต้นสังกัดเนี่ยเพราะโดนดอง เออ เมื่อวานที่พูดใช่ไหม
ซึ่งทางฝั่งของนางเอกจากคำใบ้หลายอย่างเนี่ยก็ทำให้คนไปโยงถึงคุณในขวัญอุสามณี
ขวัญมานานแล้วหรือเปล่านะฮะล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าในข่าวคือตนเองนั่นแหละ
เพราะกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้ตอนนี้ก็รอคุยกับผู้ใหญ่
แล้วก็ได้เตรียมทนายช่วยด้านกฎหมายไว้แล้วซึ่งหวังว่าผู้ใหญ่จะทำนะฮะทำเอ่อจะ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
ค่าเสียโอกาสที่ต้องปฏิเสธละครไปถึงสิบเรื่อง แต่แต่แต่แต่ไอ้ขวัญมันปฏิเสธมาเยอะจริงๆนะแต่ยอมรับว่ากระทบเรื่องเงินเพราะว่านางมีลูกน้องกว่าร้อยชีวิต นางทำบริษัทของนางใหญ่ นางทำบริษัททำความสะอาด นางทำเอ่อเครื่องสำอาง นางอืม นะคะเขาทำ ลิปสติกทำบริษัท อืม อืม ทำอะไรเยอะอยู่เหมือนกันยายขวัญเนี่ยนะฮะ
ทั้งเนี้ยตนเนี่ยพลาดตอนที่เข้าไปเซ็นสัญญานางกล่าวนางว่าอย่างงั้น
เพราะดันไปคนเดียวเนื่องจากไว้ใจคนที่ดีลงาน
ไม่เหมือนดาราคนอื่นที่เขามีทนงทนายไปด้วยนะฮะก็ถือเป็นบทเรียนชีวิตจากการการ
ไว้ใจผู้ใหญ่ที่เคารพหลังจากนี้คงไม่คิดจะเอาชีวิตไปแขวนสัญญาไว้กับใครอีกแล้ว
นะพอหลังหมดสัญญาตนก็พร้อมโอกาสจากช่องต่างทันที
ก็ตอนที่นางเล่นเล่นแล้วนางกลับบ้านจำได้ไหมพร้อมข้าวกล่อง
พี่อ้อยพี่ชอตใช่ไหม พี่อ้อยพี่ชอตไง ใช่พี่ชอต
นางมีสัญญาไงหนุ่มแล้วนางมาเล่นที่อื่นไม่ได้ ก็เลยกลับไปไม่ได้เล่นเรื่องนั้น
แล้วก็โดนตามกลับ ที่นั่งกินข้าวใช่ไหมคะ นางเอาข้าวกล่องกลับไปไง
บอกพี่มดพี่มดจะงกกับข้าวกล่องกับหนูก็หนูหิว หนูก็ต้องเอากลับสิ
ก็หนูรู้ว่าต้องโดนตามตัวกลับไงฮะถ้าสมมุตินางมาถ่ายต่อนางก็โดนปรับไง
เพราะนางมีสัญญากับเขาอยู่นางก็แค่นั้นเองคือเรื่องของเรื่องที่ตอนนั้นที่มีข่าวว่า
นางมาถึงปุ๊บแล้วถึงวันเปิดกล้องแล้วนางไม่ยอมลงไม่ยอมเล่นทุกคนก็ช็อก
ในที่สุดนางไม่ได้โดนไม่ถ่ายนางบอกพี่หนูมีสัญญาแล้วพี่ก็หาว่าหนูอะเอาข้าวกล่องพี่กลับไปก็หนูหิวพี่
ลงเขาจะได้กี่ล้านล่ะก็ไม่รู้ก็ต้องไปเคลียร์กันไม่ได้สักบาทเลยเหรอ

แล้วก็เหมือนกับเหมือนกับไม่ได้มั้ง
เหมือนก็ได้มาแค่สองหรืออะไรอย่างเงี้ย

ว่าผู้ใหญ่ในวงการจะมีธรรมภิบาลแสดงว่าก็ต้องคุยกับผู้ใหญ่คนนั้นสิคะ

ดำกระดูกพี่งอกตรงนี้ปวดปวด

ตัดสิเธอตัดทิ้งมันจะได้ไม่ปวดตัด

กล้องเขาก็ อุตส่าห์ซูมไป ที่นิ้วพี่นะ ดูดิมันงอกมาเนี่ยดูดิอุ้ย เนี่
ปวดจริงพี่หนุ่มรักษาตัวเองดีนะเพราะช่วงนี้พี่หนุ่มคิวทองนะ

หนุ่มตัดสิตัด ตัดอะไรแล้วมันปวด
อะเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อกับช่วงสุดท้าย
ขอบคุณวีกิฟต์ด้วยนะฮะ
พี่หนุ่ม คนถามมาว่าสรุปคือสามแซ่บเนี่ยอาทิตย์นี้จะได้ดู คนถามว่า
ได้ดูไหมได้กินได้ดูสิ มีพี่

ผมก็ไม่รู้ ไม่แต่คนบอกว่าวันนั้นพี่หนุ่ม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
เป็นพิธีกรทุกคนนึกว่าเป็นแขกรับเชิญ
หนุ่มไปในฐานะพิธีกรนะคะ ไม่ได้มีใครบอกเลยไง
ไม่ได้บอกใครเลย มาเป็นแขกเทปไหนคะ
เทปล่าสุดเนี่ยเดี๋ยว มายูมาหรือเปล่าเดี๋ยวสัมภาษณ์มายู
เสียงพี่นิด อ๋อเมย์เพื่ออารมณ์ล่ะคะ
เชิญแขกนั่งค่ะ
ผมเป็นคนเรียบร้อยไหม ขอบพระคุณมาก แอปแอปเนาะ เป็นคนเรียบร้อยบอกเลย ไม่ผมเป็นคน
เขาติดใจเรื่องนี้กัน เขาติดใจเรื่องนี้ว่าไงรู้ป่ะเวลาเห็นออกทีวีนะเห็นพี่ก็ออกทีวีนะ

ทำไมอะ พี่ไม่ได้พูดอะไรอะพี่ก็เงียบๆหรือเปล่า ไม่รู้

อาทิตย์นี้แหละอาทิตย์นี้ได้ดูความแซ่บ ต้องไปดูความแซ่บในสามแซ่บ
นี่แต่วันนี้ก็มีคนมาฝากคลิปมาให้คุณหนึ่งคน
เป็นพิธีกรใหม่ไทยรัฐทีวีถือว่าตื่นเต้นมาก
เขาบอกเขามีไอดอลเป็นใครรู้ไหมฮะ อะไปฟังเขาดูว่าเขามีใครเป็นไอดอล ใครฮะ
พิธีกรใหม่ของไทยรัฐทีวีวันนะรายการใหม่สำหรับเศรษฐีป้ายแดง
พิธีกรใหม่พร้อมแล้วมา มา
วัดนะฮะมาข้ามช่องมาอยู่ไทยรัฐทีวีนะ มาเป็นพิธีกรของไทยรัฐทีวี
ภาพเรามันเป็นนักแสดงเป็นพระเอกอยู่อะแล้วเราจะต้องมาเป็นพิธีกร
มีพี่หนุ่มเป็นไอดอลนะ อย่างพี่หนุ่มคือเก่งมากๆเราก็ยัง
พี่หนุ่มก็ทำได้จนบางครั้งเวลาพี่หนุ่มทำรายการเนี้ยเรายังลืม ลืมบุคลิกความนักแสดงของพี่หนุ่มไปเลย นั่นเห็นไหมล่ะ
บุคลิกของพี่หนุ่มไปเลยพอเห็นพี่หนุ่มทำพิธีกร
มึงเป็นอย่างนั้นไม่ต้องหนุ่มเป็นไอดอลหรอก จิตใจเดี๋ยวมันปากหมดนึกออกไหมบ้องแกอย่างนั้นดีแล้ว
ไปละพรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับวันนี้สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ